ที่ขอนแก่นมีผู้หญิงคนนึงถูกผู้ชายบุกเข้าไปในห้องนะคะ
จะไปทำร้ายร่างกายเอามีดจี้ด้วยนะแล้วเธอก็ร้องขอความช่วย
เหลือเรื่องนี้ต้องขอบคุณเพื่อนข้างห้องเธอเป็นพลเมือง
ดีได้ยินเสียงร้องไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้นิ่งเฉย
สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็รอดมาได้นะคนที่ถูกทำร้ายนะคะ
ก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเพจอยากดัง
นี่นะคะเหตุการณ์นี้พลเมืองดี
คือเพื่อนข้างห้องเข้าไปช่วยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เพราะผู้ชายคนเมื่อกี้ที่เห็นหลังแว๊บเนี่ยค่ะบุกเข้าไป
ในห้องของผู้หญิงคนนึงเอามีดจี้บีบคอหวังจะข่มขืนด้วย

เพื่อหาเบาะแสของผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าอย่างที่เห็นภาพเขาก็วิ่งหนีไปใช่ไหมคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานประมาณสักสี่โมงครึ่งค่ะ
ก็ตัวพลเมืองดีท่านนี้ค่ะก็บอกว่าก็อยู่ในห้อง
พักอยู่ในห้องนี่คือผู้ชายผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็แชร์คลิปเอาไว้ในโลกออนไลน์เพื่อหาเบาะแสค่ะ
คือพลเมืองดีท่านนี้บอกว่าเธออยู่ในห้องพักของเธอ
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
เอาจริงตอนแรกก็นึกว่าข้างห้องแบบเป็นเสียงสามีภรรยา

สักพักมีเสียงโวยวายดังขึ้นอีกรอบค่ะ
กับเพื่อนร่วมหอคนอื่นก็เลยตกใจเปิดประตูออกไปดู
แล้วเสียงมันยิ่งดังขึ้นดังขึ้นก็เลยตัดสินใจ
เคาะประตูเลยแต่ไม่มีใครมาเปิด
เห็นท่าไม่ดีวิ่งอ้อมไปหลังห้อง
เห็นเลยนะคะว่าผู้ชายคนที่มาก่อเหตุเนี่ย
บีบคอเตรียมจะเอามีดแทงผู้หญิงที่อยู่ในห้องแล้วนะ
เธอก็เลยร้องเรียกทุกคนที่อยู่ในหอพักแห่งนี้
ให้ช่วยกันแจ้งตำรวจปรากฏว่าตัวผู้หญิงผู้เสียหายที่อยู่ในห้องอะ
ดิ้นหลุดออกมาได้ผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุก็ตกใจ
รีบแบบเดินออกมาจากห้องแต่ในมือยังถือมีดอยู่เลยนะคะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะในมือยังถือมีดอยู่เลยค่ะ
รีบออกมาแล้วไปขับรถของผู้หญิงผู้เสียหายหนีไป
คือพลเมืองดีท่านนี้เธอบอกว่าเธอไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้
แต่ว่าเพื่อนร่วมหอบางรายบอกว่าเคยเห็น

แล้วครั้งล่าสุดที่เห็นเหมือนเมายาเข้ามาค่ะ

แล้วทีนี้ตอนที่เราเห็นสภาพที่เปิดห้องออกมาเนี่ย

ขอโทษครับสวมเสื้ออยู่ใช่ไหมสวมชุดแต่งแต่งชุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่พี่เขาบอกว่ายังยัง
โดนค่ะแต่แบบเขาแบบพยายาม
นี่นะคะ พลเมืองดีก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจก็นำตัวผู้หญิงผู้เสียหายไป
ตรวจที่โรงพยาบาลไปดูอาการบาดเจ็บตามร่างกายอะไรเนี่ยนะคะ
ถูกมีดบาดด้วยนะ ทางภูมิกับการสภ.ครับ เมืองขอนแก่นก็เลยบอกว่า
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความอะไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล
ผู้เสียหายถ้าแจ้งความเนี่ยตำรวจบอกว่าก็น่าจะดี
จะได้สามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนของกฎหมาย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกระบะต้องสงสัยว่าเป็นของผู้ก่อเหตุหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวของเราแจ้งมาแบบนี้นะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะทำตามขั้นตอน
เรื่องต้นคือยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไร
แต่พลเมืองดีที่เป็นผู้หญิงข้างห้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าเขารู้จักกันหรือเปล่า
ครับเพราะว่าตัวของเจ้าของห้องเขาก็ยังไม่ได้มาแจ้งความใช่ไหม